สำหรับแฮชแท็กกรกตมีไว้ทำไมใช่

กรกตไม่ได้เร่งรัดส่งสารรัฐธรรมนูลนะ
ตามที่กรกตได้ส่งคำร้องขอให้สารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยกรณีสมาชิกภาพของนายพิธาริมเจริญรัฐ
มีเหตุสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
ฉบับปัจจุบันเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม
กรกตขอชี้แจงว่าการดำเนินการดังกล่าวเนี่ย
เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่รัฐธรรมนูล
ในฉบับปัจจุบันตามมาตรา แปดสิบสอง วรรคสี่บัญญัติเอาไว้
ความว่าในกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง
เห็นว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร

ให้ส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูลเพื่อวินิจฉัย
เอาง่ายก็คือมาตรา แปดสิบสอง วรรคสี่บัญญัติให้กกต.

เรียกว่าใช้ดุลยพินิษฐ์ของกรกตก็แล้วกัน

ไม่จำเป็นคือถ้ากรกตมองแล้วเห็นว่า
มีเหตุให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร

ก็ยื่นเรื่องให้สารวินิจฉัยได้เลย
เพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องการกระทำความผิด
ตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพักการเมือง
เพราะเมื่อปรากฏว่าสมาชิกภาพของสอสอ

กรกตก็ต้องดำเนินการรวบรวมข้อเท็จจริง

หรือให้สอสอผู้มีเหตุสิ้นสุดสมาชิกภาพ

หรือให้มาชี้แจงข้อได้จริงและข้อกล่าวหาทั้งสิ้น
เพราะบุคคลดังกล่าวสามารถใช้สิทธิ์ของตัวเองไปชี้แจง
ไม่ต้องมาชี้แจงกับกรกตคุณไปชี้แจงกับศาลเลย

ก็เป็นไปตามคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
ที่ได้วางแนวทางเรื่องนี้เอาไว้แล้ว
ส่วนข้อกล่าวอ้างที่บอกว่ากรกตเร่งรัดพิจารณา
และดำเนินการอย่างเร่งรีบไม่ละเอียดรอบครอบ

เป็นเพียงกระบวนการรวบรวมพยาหลักฐานและข้อเท็จจริง
เพราะกรกตไม่ได้วินิจฉัยชี้ขาดอยู่แล้ว

มีเหตุสิ้นสุดสมาชิกภาพไหม

ก็ยื่นเรื่องส่งให้ศาลเป็นคนวินิจฉัยชี้ขาดตัดสินได้เลย
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่ากรกตไม่ได้ดำเนินการอย่างเร่งรีบ
หรือเร่งรัดที่จะทำให้เรื่องนี้เสร็จสิ้นเร็วกว่าปกติ
และกรกตเองก็ได้ใช้ระยะเวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงไปอย่างละเอียดรอบคอบแล้ว
เพราะฉะนั้นการส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัย
ก็เป็นกระบวนการที่กกตปฏิบัติตามมาตรา แปดสิบสอง วรรคสี่ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ฉบับปัจจุบันทุกประการ
คือกรกตวันนี้ที่โพสต์ชี้แจงเนี่ยนะฮะ
ก็เพื่อจะบอกว่าไม่ต้องเรียกมาชี้แจงกับกรกตก็ได้
ส่งสารรัฐธรรมนูลได้เลยนะฮะ
แล้วก็สารรัฐธรรมนูลเมื่อวานนี้นะครับ
ศาลก็ได้รับคำร้องในทางธุรการแล้ว

แต่ต้องรอว่าจะ นำเข้าสู่วาระการประชุมแล้วจะรับวินิจฉัยต่อไปหรือไม่อย่างไรเนี่ยคงต้องรอดูต่อ
แต่ที่แน่เนี่ยรับเมื่อวานนี้เนี่ยก็คือเรื่องที่มีคนไปร้องว่าพักก้าวไกลกับหัวหน้าพักก้าวไกลเนี่ย
นโยบายการหาเสียงเกี่ยวกับเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่
ค่ะ ขอให้ศาลวินิจฉัยอันนี้ศาลรับแล้ว รับไว้วินิจฉัยแล้ว อันนี้รับเรื่อง ค่ะ
โดยให้ทางผู้ถูกร้องก็คือหัวหน้าพักเก้าไกลกับพักเก้าไกล
ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหามาต่อสารรัฐธรรมนูญภายในสิบห้าวัน
นับตั้งแต่วันได้รับสำเนาคำร้องนี่อันนี้มีสองเรื่องนะฮะ ค่ะ
ที่พักเก้าไกลเองก็เหมือนกับเป็น แม่ด่านที่อยู่ข้างหน้า
คือต้องบอกว่าโดนทั้งคนโดนทั้งพักใช้คำนี้เลย
นี่ยังไม่นับรวมเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีในครั้งต่อไป
ถ้าทางซีกสามร้อยสิบสองเสียงที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำ
ยังยืนยันชื่อคุณพิธาเหมือนเดิมจะโหวตผ่านหรือเปล่า
ถ้าโหวตผ่านได้เป็นนายกจริง แล้วไอ้ด่านตรงนี้
ทั้งเรื่องหุ้นไอทีวีกับเรื่องล้มล้างการปกครองเนี่ย
ผลการวินิจฉัยของสารรัฐมนุนออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะ